ท่านฝันว่ามีผู้ชายคนหนึ่งมาบอก

ผมอยู่ใต้นั้นผมอยากออกมา

เคลียร์ดูมันมีโครงกระดูกมนุษย์จริง

อนะฮะหลวงตาท่านนี้ชื่อว่า
อายุหกสิบเก้าปีแล้วท่านเป็นพระลูกวัด
ท่านเป็นคนไปเจอโครงกระดูกคนแรกบอกว่าโอ๊ย หลวงตาฝันฝันว่ามีผู้ชายคนหนึ่งมาขอให้ช่วยฝันอยู่หลายคืนบอกว่ากระดูกผมอยู่ใต้เมนหลวงตาช่วยออกมาหน่อย
คืออยากไปทำบุญอะไรอย่างนั้นจะได้ไปผุดไปเกิดเสียที
ตนเองก็เลยไปดูใต้เมนตามความฝันไปเจอจริง
หลวงตาก็เลยเอาไม้เนี่ยไปเขียถุงมันมีถุงอยู่ใต้เมนใช่ไหม
แล้วก็ไปลื้อข้าวของออกมามันมีไม้ทับอยู่
แล้วก็ไปเจอกระสอบปุ๋ยถูกมัดปากเอาไว้
แกะออกมาพังงะเลยฮะมันมีโครงกระดูกมนุษย์อยู่
จากนั้นโทรแจ้งกู้ภัยมาตรวจสอบ

มาร้องเรียก ก็ผมกรวดน้ำให้มันทุกวัน ผมมาร้องเรียกเลย ให้ให้ไปให้ไปช่วยเหลือใช่ไหมครับ เรามาขอเศษบุญส่วนบุญ ขอส่วนบุญนั่นแหละ แล้วเขาบอกว่าหลวงพ่อว่าอยู่ที่ไหนอะไรไง
เขาอยู่ตรงนั้นแหละใต้เมมนั่นแหละ นานไหมครับอยู่นานหรือยัง นาน นานมาทุกคืนแหละ ในในในฝันเนี่ยเขาบอกไหมเขาโดนฆ่ามา
หรืออะไรครับเขาบอกเขาก็ไม่ได้บอกอะไรแต่ให้ไปช่วยให้ช่วยเขา

หลวงตาท่านก็สุขภาพไม่ค่อยดี
ต้องใส่เครื่องช่วยหายใจตลอดเวลา
หลังจากที่หลวงตาไปเจอก็แจ้งกู่ภัยมา
ตำรวจสพนแคร์ พร้อมกับทางด้านของมูลนิธิป่อเต็กตึง
เข้าไปตรวจสอบใต้เมนของวัดเกาะกลางหมู่สิบเอ็ดตำบลหนองไข่น้ำ
อำเภอหนองแคร์ที่สระบุรีนะหลังจากที่พระท่านแจ้งไป
ก็ไปเจอจริงไปเจอโครงกระดูกในถุงปุ๋ยอยู่ใต้เมนครับ
แต่พอไปถึงก็มีเออชาวบ้านเอ่ยพระเอ่ยมุงดูกันเต็มไปหมด
จากนั้นก็นำกระดูกออกมาจากถุงปุ๋ยแล้วก็ทำการตรวจสอบแล้วก็ชนะสูตรในเบื้องต้น
ที่บริเวณใต้ถุนของเมนเนี่ยพบถุงปุ๋ยหนึ่งถุงสภาพก็เก่าแล้วก็เปื่อยแล้ว
เปิดออกมาก็อย่างที่บอกอย่างที่เห็นว่ามีโครงกระดูกมนุษย์
ทุกอย่างสมบูรณ์ครบทุกชิ้นส่วนนะครับ พันธุ์ตำรวจเอกสถิตสังประภัย
ภูมิกับสพนแคร์บอกว่าในพื้นที่ยังไม่มีการแจ้งบุคคลสูญหาย
หรือว่าการถูกฆาตกรรมเดี๋ยวจะมอบโครงกระดูกนี้ให้กับกู้ภัย
นำไปส่งที่โรงพยาบาลศูนย์ธรรมศาสตร์ รังสิต ที่ปฐุมก่อน
เพื่อไปทำการตรวจทางนิติวิทยาศาสตร์อย่างละเอียด
เพื่อให้ทราบว่าเป็นโครงกระดูกใครกันแน่ใครที่ญาติพี่น้องหายไป
สงสัยก็ไปได้ที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์รังสิต
เพื่อไปตรวจสอบหรือไปแจ้งความเอาไว้ได้ก่อนนะครับเพื่อตรวจสอบในเบื้องต้นนะฮะ